ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับของดีทีเด็ดในวันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ
ไปมูที่จังหวัดชนบุรีนะครับที่นั่นเนี่ยมีสารเจ้าแม่แตงอ่อน
แล้วก็สารเจ้าแม่ไซงามนะครับเป็นศาลคู่ในตำนานแห่งช่องแสมสารนะครับ
เขาบอกว่าสารคู่แห่งนี้เนี่ยนะฮะเป็นขวัญใจของคนที่ชอบเสี่ยงโชคแม่นมาก

โอ้โหระดับกัญชัย confirm ถ้าไม่ถูกก็มาเอาเรื่องที่กัญชัย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะมาบอกว่าเคล็ดลับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกลับมาไปด่วนครับ
ของดีทีเด็ด ความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณและการกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สามารถให้นิยามว่าเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตเลยก็ว่าได้
เพราะหลายๆคนต้องแวะเวียนไปกราบไหว้อย่างน้อยก็สองครั้งต่อเดือนเลยทีเดียวครับ
นั่นก็คือบรรดาคอหวยทั้งหลาย
ขอหวยขอเลขอะไรแบบเนี้ยเขาได้เขาโดนโดนกันเยอะ
ซื้อหวยแล้วถูกกลับกันมาเยอะมาก
คือจริงศักดิ์สิทธิ์จริงไม่โกหกเลยรับรองได้
และนี่ก็คือที่มาอันโด่งดังด้านหนึ่ง
ของศาลเจ้าแม่แตงอ่อนและศาลเจ้าแม่ไทรงาม
ศาลคู่ในตำนานแห่งช่องแสมสาร
ของดีทีเด็ดวันนี้ณหมู่บ้านชาวประมง
อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี
ซึ่งมีคำร่ำลือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ
อีกทั้งยังให้หวยแม่น มีคนถูกทุกงวด
จนเจ้ามือต้องภาวะไปตามๆกันเลยทีเดียว
ก่อนวันหวยออกเนี่ยก็จะมีคนมาเยอะแยะเลยฮะ
มากราบมาไหว้มาขอหวยกันนะครับ
ซึ่งเราจะไอ้เครื่องยืนยันได้คือ เสื้อผ้าที่มาแก้บนเนี่ยนะครับ
จะมากมายมหาศาล ก่อนหวยออก
วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยคนก็จะเยอะช่วงนั้นนะฮะ
ซึ่งเชื่อกันว่าศาลคู่นี้คือศาลที่เป็นพี่น้องกัน
มีอายุมานานนับร้อยปี
เดิมไม่ได้ตั้งอยู่ยังจุดนี้
แต่ได้มีการย้ายมายังริมถนน
ปากทางเข้าชุมชนบ้านช่องแสมสารในปัจจุบัน
พอทหารอเมริกันเข้ามาก็มาย้าย ออกไปอยู่สามแยก
และอีกศาลหนึ่งก็ศาลเจ้าแม่แตงอ่อนอยู่ในน้ำหนาว
เอาไปไว้คู่กันครับ เดิมทีก็ยังไม่ค่อยมีคน
แต่ปัจจุบันนี้พอมาอยู่ริมถนน ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะกราบไหว้แล้ว
เขาก็จะได้สิ่งที่เขาขอนะครับ ก็จะกลับมาแก้บน
แรกเริ่มเดิมทีศาลคู่ของเจ้าแม่ทั้งสอง
เป็นเพียงศาลที่เคารพของชาวเรือและชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงเพียงเท่านั้น

แต่พอมีคนจากต่างถิ่นเข้ามากราบไหว้ขอพร
แล้วได้โชคลาภจนชื่อเสียงขจรขจายไปทั่วทุกหัวระแหง
จึงมีผู้คนต่างถิ่นหลั่งไหลมากราบไหว้มากขึ้นมากขึ้น
และเมื่อประสบความสำเร็จสมหวังดั่งใจหมายก็กลับมาแก้บน
ซึ่งของที่นิยมมาถวายก็เห็นจะเป็นชุดไทย
ที่มีแขวนอยู่บริเวณศาลเป็นจำนวนมากนั่นแหละครับ
เป็นหลักฐานยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดีครับ
ก็จะเป็นศาลเก่าๆปลวกขึ้นอยู่
เราก็เลยอธิษฐานว่าขอให้ทำรีสอร์ทตรงนี้ให้เจริญรุ่งเรือง

เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งศาลใหม่ให้
ก็เลยตั้งเป็นเรือนไทยอย่างนี้ค่ะ
ก็ตอนที่ตั้งศาลเอาท่านวางเข้าไปในศาล
พายุมาลมแรงมากระทบเรา
เรายังว่าคงจะลงมาบังเอิญ
พอตั้งอีกศาลหนึ่งก็เป็นอย่างนี้อีก
เราก็เลยว่าเออใช่แน่นอนเลย
เสร็จจากตั้งศาลเสร็จก็ ลมก็จะหายไป

มานานตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่เกิดอะ
ก็มีที่คนโดนหวยแหละที่เขาโดนจริงๆอะ

ไม่ได้ขอเกี่ยวกับหวยเลย

และให้ทำมาหากินให้ได้
คือให้ขายของดีอะไรอย่างเงี้ยมาจากชลบุรีมาอะไรเราก็จะแนะนำมารีสอร์ทนี้

เขาก็จะขอว่าให้ให้ให้มีโชคนะอะไรอย่างนี้

ก็เขาก็ซื้อซื้อแล้วเขาก็ถูกกัน
ขอให้แบบเอ่อให้งวดเนี้ยถูกหวย
เพราะว่าเห็นศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของหวยเหมือนกันนะคะ

เอาละครับสุดท้ายของของดีทีเด็ดในวันนี้

ว่าใครที่มีโอกาสไปกราบไหว้
ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ
แต่ก็อย่าลืมทำบุญทำกุศล
เพื่อเป็นพื้นฐานของบุญกันด้วยนะครับ

บุญ ถ้าท่านไม่เคยสร้างไว้
ใครที่ไหนเล่าจะมาช่วยได้
ก่อนที่ท่านจะเที่ยวไปอ้อนวอนขอพึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง เป็นบุญเดิมติดตัวไปบ้างครับ
สรุปง่ายๆ ท่านสอนในเรื่องนี้ว่า
เรียนรู้เป็นผู้ให้ก่อน จึงจะเป็นผู้รับ

ว่าไม่ถ้าเบื่อแบบไม่ถูกให้มาต่อว่า

เพราะเรื่องราวของการเสี่ยงโชคหรือโชคลาภเนี่ย

คุณกำลังจะบอกว่าเรื่องโชคเรื่องลาภมันไม่เข้าใครออก

บางคนไปขอมาบางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูก

เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่กัญชัยให้หวยแล้วไม่ถูกกรุณาเดินมาตบปากกัญชัยทุกครั้งที่

ช่วงหน้าพี่ขอบอกเป็นการทำบุญถึงผู้รับฮะ

เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเอาข้าวมาให้คนนี้กิน
เราอยากจะช่วยเหลือเขาอย่างนี้อยากจะเอายามาให้เขา

รสหมูแดงจะเป็นยังไงช่วงหน้าฮะ